ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความสดใสซาบซ่าของสองสาวจันจิและแพรวา

แต่บอกเลยว่ามีคนกันซีนแย่งซีนอยู่นะคะ
จะเป็นใครไปดูกันค่ะกับช่วง

อะดีเจพุทธไอ้เต้าซิกแท็ก
หลังอะ ดูชัดๆ อะอะดีเจพุฒไอ้เต้าซิกแพค หูยคุณคะใจนี่อยากจะแคปรูปและซูมดูให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยค่ะ
อะพูดก็พูดคลิปนี้ทางเราดูหลายรอบเวอร์
ดูสองสาวอะเหรอคือดูกล้ามคุณพุทธจ้าผามผา
โอเอโอเอโอโอโอเอโอเอโอเอโอเอโอโอโอเอ เจาะแจ๊ริมจอ